คุณผู้ชมคะสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีเหตุจี้ปล้นร้านทอง
ย่านสะพานเหล็กเขาบอกร้านนี้ร้านดังด้วยครับคนร้ายมาอย่างใจเย็นเลยนะคะ
เดี่ยวมาเลยเดินแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
เดินเข้าร้านมาแต่ว่าเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือ
เวลาจะเข้าร้านทองเดี๋ยวนี้ต้องให้คนในร้านกดสวิตช์ อืม
เพื่อเปิดประตูให้ใช่ไหมคะคนร้ายเดินเข้ามาแต่เปิดประตูคาเอาไว้
เหมือนเตรียมทางหนีทีไล่หลังจากนั้นเนี่ย
ทำยังไงลองดูคลิปกันก่อนค่ะ จริงๆอย่างเงี้ยน่ากลัวใช่ไหมนะ
อะไรอะ อืม ทำอะไรอะ นี่อันนี้เขาเดิน ควักปืนไงควักปืน
ใช่อันนี้เขาเดินมาบอกอะไรสักอย่างที่ที่พี่ที่มาเอ้ยที่นี่ไงจะเอาไอ้นั่นอะ อุ้ยนี่ไง
นี่ไง นั่นไง แล้วมาบอกให้ล็อกประตู นี่ไง ปืนขึ้นมาเลย อืม
อืมยังคุยกับเขาด้วยนะ นี่อ๋อ เขานั่งอยู่ เออ นี่ไงเข้าไปแล้ว
นั่งอยู่นี่ไงพอยกปืนแล้วเข้าไปข้างในเลย อย่าบอกนะพี่จุ้ยเปิดตู้ทองให้เขาอะอ๋อพี่จุ้ยก็ไปหยิบปืนมาเหมือนกันเนี่ย นี่นี่ กำลังเลยนี่กำลังปีนเลยเนี่ยแล้วพี่จุ้ยเข้าไปข้างในนี่กระชากแล้วนี่เนี่ยไปแล้ว มาดูมาดูมาดู นี่เห็นไหมคะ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
ร้านนี้คือร้านทองบ้วนหลีชมพูนะคะอยู่เขตพระนคร
เจ้าหน้าที่เขาก็รีบลงพื้นที่นี่นี่คือขี่ย้อนสอนไปเลยเห็นไหมคะ

เจ้าหน้าที่เขาก็รีบลงพื้นที่หลังจากได้รับแจ้งนะคะ

วันนี้ทีมข่าวเราได้วงจรปิดมาเพิ่มด้วยนะคะ
เป็นจังหวะที่นายมนตรีเนี่ยสวมชุดสีดำไม่ได้ใส่หมวก
ติดแผ่นป้ายทะเบียนนี่ที่เราชี้ลูกศรไปเมื่อสักครู่นี้
ไปทางขึ้นสะพานพระปกเกล้าถนนประชาธิปกค่ะ
แล้วขี่ไปในซอยสมเด็จเจ้าพระยาเจ็ด
เข้าไปทิ้งรถมอเตอร์ไซค์นะอืม
เออขี่เลี้ยวเข้าซอยสมเด็จเจ้าพระยาเจ็ดทิ้งรถ
จากนั้นก็เดินออกมาทางซอยสมเด็จพระเจ้าพระยาห้า ครับ
ไปขึ้นแท็กซี่บอกให้ไปส่งซอยเจริญนครสามสิบสี่กลับบ้าน
แต่ไม่ทันถึงบ้านทำไมฮะ
แท็กซี่ลงกลางทางค่ะแล้วเรียกตุ๊กนั่งกลับบ้านพัก
แต่ตำรวจเขาตามได้หมดถ้าเราตามได้มีเหรอคะตำรวจจะตามไม่ได้
คงกล่าวว่าเปลี่ยนจากแท็กซี่เป็นตุ๊กดีกว่า
เออเปลี่ยนภาษณะไงดูหนังแหละลักษณะ

ดูหนังมาว่าต้องทำอย่างนี้ถึงจะรอดไม่รอดหรอกค่ะ
แล้วก็เจอมาก็ไปหาถึงบ้านเลยค่ะครับ
ปรากฏไปเจออยู่ปากซอยบ้านตอนตีสามสี่สิบนาทีก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มไปถึงบ้านพักอะครบเลยจ้ะ
นี่ชุดเสื้อผ้าวันก่อเหตุพร้อมกับทองยังอยู่ครบ
เป้ด้วยนี่เห็นไหม เป้ด้วยสร้อยคอทองคำอยู่ครบทุกเส้นเลยนะคะ
สิบเอ็ดชั่วโมงหลังก่อเหตุตำรวจจับได้ทันควันจริงจริงค่ะครับ
ก็พาตัวนายมนตรีไปซอยสมเด็จเจ้าพระยาเจ็ดไปเอารถที่จอดทิ้งเอาไว้
ไปเอาบีบีกันที่ทิ้งไว้ในถุงขยะด้วย ส่วนช่วงเช้าก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทอง
แล้วช่วงบ่ายค่ะก็ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการแถลงผลการจับกลุ่มนะคะ
มนตรีก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงรู้ไหมคะว่าเอาเงินไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรฮะ เขาขาดทุนจากการลงทุนบิตคอยน์ค่ะ อุ้ย
นี่ช่วงนี้บิตคอยน์มันร่วงไง เออ ทั่วโลกเลย
อย่าว่าแค่ประเทศไทยเลย นี่เขาเล่นบิตคอยน์เหรอ ใช่ไงคะ เล่นบิตคอยน์
แล้วขาดทุนเลยมาป้นทองเอาสิเอากับเขาสิ เออ ดำดิ่งเลยสิบิตคอยน์เนี่ย
นี่อนาคตก็ดำดิ่งเหมือนกันนะคะ เจ้าของร้านทองเล่าเลยบอกว่า ครับ
พอคนร้ายหยิบปืนออกมาขู่ปุ๊บไปแล้วหลบหลังร้านแล้วกดปุ่มฉุกเฉินเลย
เดี๋ยวฟังเจ้าของร้านเขาเล่าหน่อยค่ะ เขาก็เข้ามาเหมือนคนซื้อทั่วๆ
ไปอะครับ ก็เขาก็ขอ มาถึงปุ๊บ
ก็ วางเป้แล้วก็หยิบปืนเลยคือวิธีทำผมดูแล้วปืนจริง
ผมดูแลอันตรายครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคือหลบออกจากหน้าร้านเข้าในร้านหรือว่าหลบ เข้าหลังร้านครับ
ผมก็ไปกดปุ่มฉุกเฉิน

เขาก็บอกเหมือนกันว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
แต่ก่อนหน้านี้ร้านทองร้านนี้ก็เคยถูกปล้นแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะชิงทรัพย์โดยมีอาวุธและใช้ยานพาหนะค่ะ